ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นประเพณีปฏิบัติกันมาทุกปีนะคะ
สำหรับงานนามัศกาลองค์พระธาตุพนม ซึ่งปีนี้เนี่ยก็มีกำหนดจัดงานขึ้นแล้ว
แต่ว่าก่อนจะถึงวันงานของทุกปีเนี่ยเขาจะมีประเพณีปฏิบัติอยู่อย่างหนึ่ง
ก็คือการส่งน้ำเพื่อทำความสะอาดพระธาตุนะคะ
และตรงนี้ค่ะจะมีภาพที่มาจากพลังศรัทธาอันนี้คือมุมสูงที่เราถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดู
แล้วมองไปใกล้ๆนะคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าจะมีคนอยู่บนพระธาตุพนม
ซึ่งเขากำลังทำความสะอาดอยู่บนความสูงเกือบหกสิบเมตรนะคะจากยอดพระธาตุพนมเนี่ย
นี่คือความศรัทธานะคะความศรัทธาในองค์พระธาตุพนมนะคะที่จะมีลูกศิษย์พระภิกษุสามเณร
ข้าราชการทหารตำรวจซึ่งล้วนแต่เป็นคนที่ชำนาญเรื่องการปีนที่สูง
ก็จะใช้พลังศรัทธาของตนเองเนี่ยค่ะในการที่จะปีนขึ้นไปนะคะ
แล้วก็ทำความสะอาดพระธาตุมีการส่งน้ำล้างทำความสะอาด
ล้างสิ่งปฏิกูลมูลนกฝุ่นละอองต่าง
เพื่อให้องค์พระธาตุเกิดความสง่างาม
เพื่อที่จะต้อนรับงานนามัศกาลองค์พระธาตุ
ซึ่งก็จะมีสายบุญประชาชนนักท่องเที่ยวนะคะ
มากันเป็นจำนวนมากเนี่ยค่ะพระสงฆ์ก็ไป
คือทุกคนในที่นี้ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ชำนาญ
ในการอยู่บนที่สูงทั้งนั้นเลยแต่ว่าอยู่ในสาขาอาชีพต่าง
แล้วมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือความศรัทธาในองค์พระธาตุ
นี่เป็นกิจกรรมสำคัญที่แสดงออกถึงความเคารพสัทธา

ที่จะส่งน้ำทำความสะอาดโดยเชื่อว่าไม่มีอันตราย
เนื่องจากองค์พระธาตุพนมคุ้มครองปกปักรักษา

และสวยงามขององค์พระธาตุนะคะ
นี่คืองานที่จะจัดขึ้น ยี่สิบเก้า มกราคมถึง หก กุมภาพันธ์นะคะ
รวม เก้า วัน เก้า คืน ส่วนภาพนี้นะคะ
พระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิล
คมตรงห้าแยกเขตเทศบาลนครอุดรธานี

คุณผู้ชมจะเห็นประชาชนเป็นหมื่นคนนะคะ
เสื้อสีเดียวกันคือสีส้มสีแสด

เต็มเลยค่ะเต็มห้าแยกเลย

แล้วร่วมกันรำถวายกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม
เนื่องในวันที่ระลึกการก่อตั้งเมืองอุดรธานี หนึ่งร้อยสามสิบ ปี
สีแสดสีของดอกทองกวาว

โอ้โหแล้วคนรำแต่ละคนก็แบบสวยสดงดงาม
เขาก็จะพาดผ้าเบี่ยงหรือสบายผม

รำบวงสวงสะดุดีนำมาลัยกรถวาย
อันนี้ก็เป็นประเพณียาวนานนะคะ

แต่ว่าช่วงโควิดระบาดก็งดรำบวงสวงไปสองปี
ปีนี้กลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
รำบวงสวงกันอีกครั้งหนึ่งที่พระอนุสวรีก็
โอ้โหเป็นภาพที่สวยงามยิ่งใหญ่อลังการอย่างมากทีเดียวค่ะ

นี่ค่ะ อันนี้คือที่อุดรธานีนะคะ